ขอประโยคสั้นๆให้กกตหน่อยได้ไหมคะ

การพิสูจน์หน้าที่ตัวเองเป็นโอกาสสุดท้าย

ขึ้นอยู่กับอนาคตของตัวท่านเองแล้วครับ เออ

ผมฝากพี่ๆที่กกตนะครับ

ถ้าท่านจะคิดเฉพาะคนบางกลุ่ม

ด้วย เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องทำอะไรก็แล้วแต่

วันอาทิตย์นี้จะวันเป็นวันพิสูจน์
วิธีคิดวิธีปฏิบัติอันนำไปสู่ผลงานของกกต.
ไว้ใจที่ผ่านมามากพอแล้วถึง สิบสี่ พฤษภาคมนี้
คงจะไว้ใจอีกต่อไปไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้อีกครับ
เดี๋ยวรอดูเขาก่อนนะโอ้นี่ยกมือเลย
ยกมือเลยสามคำครับ ฝากถึงกกต นายคือประชาชนสามคำ ค่ะ
ไม่ว่าใครจะเลือกตั้งใครจะเลือกกกตเข้ามา
วันนี้ผมคิดว่ามันเป็นการกำหนดชะตาชีวิตชะตากรรมของประเทศ
ว่าเราจะออกมาอยู่ด้านไหน ฉะนั้นวันนี้ก่อนที่กกตทำอะไร
โปรดนึกถึงประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
ใช้ปากกาในการกำหนดอนาคตของประเทศ
โปรดทำให้ประชาชนและโปรดดึงความชอบธรรมของกกตกลับมาครับ อ่า คุณเขตรัฐก่อนแล้วกัน คุณเขตรัฐ ครับก็

ภาคส่วนการเมืองเราก็ต้องช่วยกันอธิบายกฎการเลือกตั้งนะครับ
แต่ผมก็ฝากถึงกกตด้วยว่าความผิดพลาดที่เกิดมาในวันที่เจ็ดเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับ
แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ทางพรรคการเมืองเองเนี่ยก็ต้องช่วยรณรงค์หาเสียงด้วย
แล้วก็ทางกกตเองเนี่ยในเขตของผมนะครับผมขอพูดในเขตของ ผมก็คือครับ
ได้มีการออกมาช่วยกันรณรงค์สร้างความเข้าใจแล้วก็ฝากว่า
ขออย่าให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นอีก เข้าใจครับ เข้าใจได้กับความผิดพลาดในวันที่ เจ็ด แต่วันที่ สิบสี่ ขอให้ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วกันครับ อ่า
คุณอี้แทนคุณฮะ ครับ สั้นๆ คม ผมก็ไปเห็นคอมเมนต์เขาเขาให้คอควายเยอะมาก
คือว่าหวังว่ากรกตจะมีบทเรียนนะครับ
ว่าก่อนหน้านู้นเนี่ย นะครับก็เคย

บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย

หก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้

และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป